แหมอบอวลไปด้วยความรักของเทศกาลวาเลนไทน์เมื่อวานที่ผ่าน

เพราะว่าอะไรนี่เมื่อวานนี้กรี๊ดกันคอแตกจริงในโซเชียลคุณผู้ชมค่ะ
และแล้ววันนี้ก็มาถึงพี่ตูนขอก้อยรัชวินแต่งงาน

หลายคนอย่างที่บอกไปว่าจุดพลุจริงแล้วก็แสดงความยินดีกับคู่นี้ด้วย
คือยังไม่ได้แต่งนะแค่ขอแต่งก็ดีใจด้วยแล้ว

แล้วคือจังหวะการขอเนี่ยด้วยอะไรรู้ไหม

วิธีการคือเอาไปวางแหวน
เอาแหวนไปวางให้หวานใจก้อยรัชวินระหว่างที่กำลังออกกำลังกาย
ท่าแพล้งเอาจริงตอนที่ขอแต่งงานเนี่ยหลายคนก็ตะลึงแล้วนะ
แต่ตะลึงกว่านั้นคือที่บอกว่าก้อยแพล้งไปห้านาทีแพล้งได้ยังไงไหว

ใช่พี่ก้อยเขาก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่พี่ตูนทำให้นะคะ
แล้วก็พี่ตูนเองเขาเขียนว่าแด่ก้อยขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยที่หนูทำให้พี่ตลอดเกือบสิบปี
วันนี้ก็เลยอยากจะชวนมาหัวเราะยิ้มกว้างแบบนี้ไปด้วยกันตลอดไปด้วยรัก
ทุกช่องทางในโซเชียลเลยเมื่อคืนนี้นะคะ
คนบันเทิงแล้วก็แฟนร่วมแสดงความยินดีกันแบบคึกคักสุด
หลังจากที่ช่วงหัวค่ำมันมีแฮชแท็กปริศนามาให้ได้เดากันเล่น

แท็กว่าตขกตงล.

ยาวจังเลยเป็นแฮสแท็กที่ยาวนะคะ
แล้วคนก็ช่วยกันแกะว่าเออตอขอนี่คืออะไรน่าจะเป็นตูนขอก้อยแต่งงานแล้ว

จนในที่สุดเนี่ยข่าวลือก็กลายเป็นเรื่องจริง

กับการฉลองครบรอบสิบปีของคู่หวานคู่นี้ไปนะคะ
ได้เลิกแต่งงานเมื่อไหร่บอกเราด้วยนะจ๊ะ